มีผู้ชายไทยคนหนึ่งนะครับเขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วออกมาเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองเพื่อเป็นอุทาหรณ์ของทุกคนโดยไม่กลัวการถูกต่อว่านะครับ
โดยเขาบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งใช้รูปโปรไฟล์ของหญิงสาวหน้าตาดีที่ก็ถูกเอารูปมาใช้เหมือนกันมาหลอกลวงเขาให้คบหากัน

คบหากันทางแชทไลน์
คบกันสองปีเขาโอนเงินไปให้กว่าสองล้านบาท

วินาทีคุณเอ็มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี

เจอกับนางสาวจารุภาผาขาวบวชอายุ ยี่สิบห้า ปี
หรือจีผู้หญิงที่เขาคิดว่าได้สานความสัมพันธ์
พูดคุยจนสนิทสนมเหมือนจะเป็นแฟนกัน
แต่ตลอดเวลาที่คุยกันยังไม่เคยพบหน้า
มีแต่ภาพหน้าตาของสาวสวย

และตกเป็นเหยื่อศูนย์เงินจำนวนมาก

ผู้หญิงที่เขาเจอวันนี้ก็ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน
เพราะเขาถูกนำรูปไปแอบอ้าง

และเธอเข้าแจ้งความที่สน.ประชาชื่น

นายเอ็มเล่าว่าได้รู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง
ชื่อว่าใบปอผ่านโปรแกรมแชท

จนเชื่อใจกันก็มีการขอแลกไลน์

สักพักสาวใบปอก็เริ่มขอหยิบยืมเงิน

ขอเงินทำศพหน่อยได้ไหมที่เพชรบุรี
ขอเงินช่วยหน่อยได้ไหมทำศพ
มันไม่มันไม่เยอะหรอกวันวันหนึ่งอะอะไรอย่างนี้

ก็ดอกแรกก็สองพันอะ
เว้นไปอีก สองสาม วันก็อีก มาอีก

อยากได้เงินซื้อของทำกับข้าว

มันให้ความสำคัญกับเราอะ มัน
มันเหมือนว่าเราถูกเทคแคร์
เพราะว่าเราไม่เคยถูก take care แบบนี้มาก่อนเลยไง
ถูก ไม่เคยถูก take care แบบนี้
เขาโทรมาหาแบบโทรมาคุยอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ประมาณอีกสี่เดือนต่อมา
ประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนัดเจอครั้งที่สอง

สองครั้งสามครั้งเพื่อนบอกว่า
เพื่อนแบบเหมือนแบบมาสะกิดให้เราตื่นอะ

แบบนี้มันไม่ใช่แล้วมึงมันมึงโดนหลอกแล้ว
ผ่านไปสองปีเขาสูญเสียเงินไปกว่า สองล้านสามแสนบาทจนไปตามสืบพบว่า
จริงๆแล้วไม่ได้สวยปังดังในรูป
แต่เธอได้ไปแอบอ้างเอารูปคนอื่นมาใช้
ส่วนใบปอตัวจริงนั้นไม่ตรงปกเลยแม้แต่น้อย

กับตำรวจสนพลับพลาชัยสอง

ในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ใบปอไม่ได้หลอกเพียงแค่หนุ่มคนนี้คนเดียว
ยังหลอกยืมเงินกับเจ้าของร้านข้าวมันไก่
ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ที่เธอเคยเป็นลูกจ้างอีกด้วย
โดยนายสงวนหงสาอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือเปิ้ล
เจ้าของร้านข้าวมันไก่เปิดเผยว่า
สูญเงินกับใบปอจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท

และพยายามสร้างความสนิทสนมจนไว้ใจ
เพราะการทำงานของใบปอขยันขันแข็ง

ใบปอเริ่มขอยืมเงินจากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น
อีกทั้งยังชวนไปเล่นแชร์แล้วก็เบี้ยว
แต่ก็มารู้ภายหลังว่าไปแอบอ้างคนอื่นๆ
ว่าเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่อีกด้วย
ทีมข่าวยังตรวจสอบพบว่าใบปอ
มีพฤติกรรมโกงเงินสาวคนหนึ่งอีกประมาณ เจ็ดหมื่น บาท
ขณะที่มีผู้เสียหายที่ถูกสาวใบปอโกงเงินไม่ต่ำกว่า หก คน
นับเป็นอุทาหรณ์เป็นอย่างดีเพราะที่ผ่านมา
เรามักจะเจอกรณีแบบนี้บ่อยครั้ง
เพราะเชื่อคนง่ายและไว้ใจคนที่ไม่เคยเห็นหน้า
ฉะนั้นควรให้เช็คข้อมูลให้ดีก่อน
ที่จะมีการโอนเงินให้ใคร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน